ส่วนช่วงนี้มาอัปเดตภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงนะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

นักวางแผนการลงทุนส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ ก็กลับมาติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจ

พี่นิดครับช่วงนี้ประเด็นที่น่าจะฮอตที่สุดนะฮะ
ไม่น่าจะหนีไม่พ้นเรื่องของการเลือกตั้งของอเมริกานะครับ
ก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายนก็วันพรุ่งนี้นะครับ
แต่ว่าถ้ากว่าบ้านเราจะรู้ผลก็ประมาณเช้าวันที่เก้า

ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่โอ้โหหลายฝ่ายติดตามเป็นอย่างดีนะครับ
เพราะว่าเรื่องของความแตกต่างในเรื่องของนโยบายของทั้งสองทั้งสองขั้วนะครับ
ทีนี้ส่วนเรื่องของโพลเมื่อเช้านี้ผมรีวิวดูนะครับผม
ณปัจจุบันนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ถือว่า
มองไงครับผมว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ย
ผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยจะเป็นไงบ้างครับผม
ก็ต้องบอกว่าโพลเนี่ยมันมีเยอะมากนะ
แต่ว่าเราจะพบว่าทุกค่ายเนี่ยส่วนใหญ่ให้ฮิลลารี นำ นะ ฮิลลารีคลินตัน อืม
ทีนี้ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยโพลที่สำรวจมาเนี่ยให้ฮิลลารีคลินตันเนี่ยนำมาตลอด
เพียงแต่ว่าการนำช่วงห่างมันแคบลงมาช่วงใกล้วันที่จะลงคะแนน
ตลาดหุ้นเนี่ยต้องบอกว่าตลาดหุ้นนักลงทุน fund manager หรือคนที่บริหารธุรกิจต่างๆเนี่ย
เราจะพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบคลินตันมากกว่า
ผมยกตัวอย่างอย่างอีลอน มัสก์ ซึ่งซึ่งเป็นคนที่เจ้าของเทสลา

ธุรกิจเขาก็ยังออกมาให้ความเห็นนะ
ว่าจริงแล้วก็คิดว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่ใช่บุคคลที่เหมาะสม นะครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันดูเหมือนตลาดการเงินเนี่ยกับนักลงทุนจะชอบตรงนี้มากกว่า

โดยเฉพาะเราดูตัวอเมริกาเป็นหลักนะครับ

อย่างนี้แสดงว่าตลาดหุ้นนี่น่าจะไปทางคลินตันก่อน

นะครับแม้แต่ตลาดทองคำ

คะแนนใกล้เคียงกับทรัมป์เท่านั้นแหละ

ถ้าเรามองผลการเลือกตั้งออกมานะครับ

นโยบายของคลินตันก็อาจจะ
เรียกว่าใกล้เคียงกับโอบามานะครับแต่อาจจะมีจุดประเด็น
ที่คนอาจจะกังวลหน่อยก็คือในเรื่องของตัวการค้าการขายระหว่างประเทศ
ซึ่งปกติเนี่ยถ้าดูจากนโยบายของโอบามาเนี่ยนะครับ
เขาจะมีการเริ่มพูดคุยกันครั้งหนึ่งช่วงประมาณปี หกหนึ่ง
แต่เห็นว่าพอคลินตันนโยบายคือว่าอาจจะเลื่อนออกไป
อาจจะมีการปรับคอนดิชั่นเงื่อนไขต่างที่ให้สหรัฐได้ประโยชน์มากขึ้น

แต่ว่านโยบายอื่นเนี่ยถือว่าสานเข้ามาสานต่อเลย สานต่อ
สานต่อนะครับ เพราะว่า อย่างเช่นหลายคนเนี่ยจับตาเรื่องเกี่ยวกับราคายา นะครับ ครับ อืมครับ
ราคายาเนี่ยก็แน่นอนแหละที่ผ่านมาเนี่ย มันมีบริษัทบางแห่ง
ในอเมริกาที่ปรับราคาขายของยาขึ้นไปโอ้โหหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมแพงเกินจริง

แต่ว่านั่นก็เป็นนโยบายของภายในประเทศเขาอะ ก็คงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรามาก นะครับอืม ครับ
เรื่องพลังงาน ผมคิดว่าแนวโน้มของการลงทุนของโลก
การลงทุนของเอ่อเอ่อนักการเงินที่ มองไปในเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับ
เกี่ยวกับด้านพลังงานเนี่ยเราก็โกไปในลักษณะที่เป็นพลังงานสะอาด

ทีนี้ถ้าเป็นฝั่งทรัมป์เข้ามาครับพี่นิดสมมุติเกิดฟลุกขึ้นมาโอ้โหจะเป็นยังไงฮะ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าผิดคาด ผิดคาด
ตลาดรับรองว่าน่าจะปรับลงนะครับแล้วปรับลงเนี่ยเรียกว่ามีนัยยะด้วยไม่ใช่ลงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าเขาเรียกว่าตลาดรับรู้ข้อมูลข่าวสารไปจนเต็มที่แล้ว

คือมองตัวเองเป็นหลัก
ไม่ค่อยสนใจเพื่อนบ้าน

มองว่าตัวฉันเนี่ยอะไรก็ตามที่อเมริกาได้ประโยชน์ นะครับก็จะทำ อืม
อันที่ สอง เนี่ยมองว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่อะ อืมครับ ครับ
ยิ่งใหญ่ของโลกใครๆก็ต้องพึ่งเขาใครก็ต้องฟังเขา
ฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการเป็นคนที่ลีดนโยบายทุกอย่างจริง

ครับเราจะสังเกตได้จากนโยบายของทรัมป์หลายอย่าง
เรื่องของการตั้งกำแพงภาษี แล้วก็เรื่องของแรงงานภายในประเทศ ใช่ครับ
ก็พยายามเรียกว่าเอาแต่คนอเมริกันว่าอย่างเดียวเป็นหลักเลย
ต้องซึ่งนโยบายแบบนี้เนี่ยในเชิงของการปฏิบัติจริงๆ จะยาก ครับ

ใช่นะครับเพราะว่าอย่างเรื่องแรงงานเนี่ยบ้านเราก็มีปัญหาอยู่จริงป่ะ อ่าใช่
เราก็มีการนำแรงงานต่างชาติแถวบ้านเรา

ซึ่งคนไทยอาจจะรู้สึกว่าเมื่อมาตรฐานสังคมการศึกษาสูงขึ้น
งานเหล่านี้คนไทยไม่อยากทำ อืม

ครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าถ้าเกิดช่วงนี้นะฮะ
นักทุนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นนักทุนที่ลงทุนในตลาดหุ้นเอง

คนที่อยากลงทุนทองคำเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับ

ก็ต้องบอกว่าถ้าผลออกมาตามคาด นะครับ ครับ
ตลาดอาจจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้น ไม่ต้อง ครับ

แต่ถ้าเป็นทรัม ป์เข้ามา แต่ถ้าทรัมป์มาเนี่ยซื้อทองคำเลย

โอเคครับ ก็เป็นถือว่าเป็นคำแนะนำที่
น่าจะช่วยให้ทุกท่านดำเนินกลยุทธ์ในช่วงนี้ได้นะครับผมก็

ขอบคุณคุณชัยพรแล้วก็คุณปริพันธ์ด้วยนะคะ
ก็อัปเดตกันแบบนี้ไปเรื่อยเพราะว่า
เดี๋ยวถึงวันชิชะตาเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดี
เชื่อว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตลาดหุ้นและการลงทุนแน่นอน